พูดถึงคนที่มีคนรักเยอะเปรียบเสมือนนางฟ้าของวงการ
หนึ่งชื่อต้องมีพี่เก๋ชนระดาแน่นอน
คุณผู้ชมค่ะหลายคนบอกว่าเป็นนางฟ้าของน้องหมาสี่ขาน้องแมวสี่ขานั่นเองนะคะ
บอกเลยว่าหลายคนรักแล้วก็ชื่นชมในผลงานของพี่เก๋
รวมไปถึงน้ำใจดีที่พี่เก๋มีให้มาตลอดนั่นเองค่ะ
เสียงจากเรานั่นเองเกิดขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกทอดทิ้ง
เพื่อเป็นการขอบคุณแล้วก็มอบโลกเกียรติคุณ
ให้กับเพื่อนดารานักแสดงที่คอยช่วยเหลือ
ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงินบางคนนี่นะ
อุปการะน้องหมาน้องแมวไปดูแลด้วย
พี่ตองพักครมัยพี่อนันดา
พี่เก๋เนี่ยเป็นตัวแทนขอบคุณทุกคนที่
สนับสนุนมูลนิธิด้วยดีมาโดยตลอด
แล้วก็จะขอเป็นนางฟ้าของน้องสัตว์ทั้งหลายแบบนี้ตลอดไปด้วยค่ะ
ไปเจอในงานก็ถามถึงนิดนึงนี่
ดีเจต้นหอมนะคะนอกจากเป็นอีกหนึ่งเสียงที่คอยสนับสนุนโครงการนี้แล้ว
มาออกสื่อทั้งทีขอใช้พื้นที่ตรงนี้เคลียร์หน่อย

เรื่องแรกก็คือเจ้าตัวขอเคลียร์เรื่องงานวันเกิด
หลังจากมีภาพปาร์ตี้ออกไปเพื่อนดาราหลายคนก็เกิดอาการน้อยใจ

ทำไมเธอมีปาตรงปาร์ตี้แล้วไม่ชวนฉันล่ะนะคะ
เจ้าตัวก็บอกว่าจริงแล้วมันเป็นงานอีเวนต์
ไม่ใช่งานวันเกิดต้นหอมนะเป็นงานอีเวนต์จัดขึ้นขำนะคะ
แต่ว่าเจ้าของงานเนี่ยเขาก็บอกไปว่าเป็นงานต้นหอม
ว่าอย่างนั้นเถอะพูดกันเล่นพูดกันแซวไป
ส่วนเรื่องที่สองเจ้าตัวขอประกาศเรื่องผู้
ผู้นี่ก็คือผู้ชายนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกเลยว่าใครจะมาเป็นแฟนคนใหม่ของคุณต้นหอมนี่นะ
ขออย่างหนึ่งเลยอะไรจ๊ะขอรวย
ที่พูดแบบนี้นะคุณผู้ชมไม่ได้ว่าเออจะไปหวังเกาะฝ่ายชายเขาอย่างเดียวนะคะ
แต่มองว่าอะไรตัวเองอยู่ในวัยที่ต้องดูกันและกัน
ถ้าเรารวยแล้วแบบสายเปย์ด้วยก็ไม่ติดนะคะ
ต่างคนต่างรวยช่วยกันทำมาหากินก็ว่ากันไปจ้า
เราเลือกเพื่อนที่เราคิดว่าเราจะแกล้งเขาได้
ทีนี้พอมันออนไปว่ามันเป็นงานวันเกิดหอมปุ๊บ
สิ่งที่ตามมาเพื่อนจริง ๆ ที่ไม่ได้มาวันเกิด

เพื่อนหอมแต่ละคนก็จะแบบอ้าวมึงไม่ถูกเชิญเหรอ

ประกาศว่า อยากได้หนุ่มๆแบบ ว่าต้อง รวยเท่านั้น ประกาศว่าอยากได้หนุ่มมา

การที่คุณมีเงินมาไม่ได้แปลว่าเราจะเอาเงินคุณนะ
แค่เรากลัวว่าคุณมาลำบากเรา

อยากได้คนรวยมึงจะไปเอาเงินเขาแล้วสิอะไรอย่างนี้
ถ้าให้ก็เอาอันนี้พูดถ้าให้ก็เอา
เพราะว่าตอนนี้เราวัยนี้แล้วเราเป็นเตี้ยอุ้มค่อมไม่ไหว

ถ้าไปก็คือเดินไปพร้อมกันเลยนะ
อ้าวเขาก็ไม่ได้เชิญแจ๊กกะลีนเหรอ?
ไม่สนิทหรือเปล่า

ส่วนคู่นี้ค่ะเตรียมจะแต่งงานปีหน้าแล้วนะคะ
พูดถึงนิดนึงคุณอนันดาแล้วก็แฟนสาวคุณนัทนิชาเนี่ย

คู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่ยอมรับเลยว่าการเตรียมงานแต่งเนี่ย

เดิมทีทั้งคู่ตกลงว่าอยากจะจัดงานแบบเรียบง่ายสบาย

แต่พอถึงเวลาต้องเลือกเฮ้ยมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันค่ะ

เหนื่อยเหมือนกันฮะก็ยอมรับฮะ

แต่ว่าช่วยกันแต่ของผมประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ฮะ
แล้วเขาว่าแล้วเขาเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ก็ค่อยๆไปอะค่อยๆไปคือคือ ยังมีเวลาอยู่
ไม่อยากจะตัดสินใจทำทุกอย่างด้วยความความกดดันของเวลา
ก็ยังอยากให้มันเป็นวันพิเศษวันนั้นของเรา
ที่ที่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ดีเต็มไปด้วยความรักอะไรอย่างเงี้ยคือ
คุณมาถูกทางแล้วค่ะคุณอนันดาผู้ชายตามใจเมียเนี่ยมันสุดยอด
ใช่ถูกต้องที่สุด สุดยอดไปเลยถูกต้องที่สุด
อันนี้ความในใจ อะไรแพงก็แล้วแต่แต่เมียถูกเสมอ
จริงค่ะแล้วชีวิตคุณจะมีความสุขนะคะ
คนไม่มีแฟนงงเลยเนี่ย